นี่คือยิ่งกว่าข่าวเมาส์ดาราย
เพราะว่าทำให้เราไม่ได้หลับไม่ได้นอนจริง

เป็นเรื่องอีก เขาบอก นี่ไงพลิกไปพลิกมา
เมื่อวานนี้พี่นั่งดูคนส่งรูปมาให้ดูมีการแชร์
แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีลึกกว่านี้อีก
เออเขาบอก ข้อมูลใหม่นี่น่ากลัวมากนะ เนี่ย
ทุกดอกแล้วบอกยังไงนะคะบอกอะไรดี
โอ้โห ล่าสุด เข้าทุกดอกเข้า เข้าทุกบอกอะเข้าทุก ดอกแล้วบอกไม่โดน
เอาล่าสุดคุณชูวิทย์โพสต์จริงก็
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ หลายคนน่าจะเห็นแล้วที่บอกว่า

อันนี้คือโพสต์ของคุณชูวิทย์เองเลยนะ

ทนายคนดีชอบแถลงข่าวช่วยประชาชน
รวยข้ามคืนจนคนสงสัยไปทั่ว

ที่แท้เบื้องหลังทำพนันออนไลน์

แล้วก็บอกว่ามีญาติชื่อจอจานดูแลเว็บให้
มิน่าเล่าว่าความให้แก่ตายไม่มีทางได้

เสื้อตัวละแสนรถปอเช่
คนที่รู้ดีคือตำรวจใหญ่ฉายาเทพจอ

วันสองวันจะมีเพจดังออกมาแฉอีกเป็นพรวน

ตอนนี้ตำรวจใหญ่คุมไซเบอร์กำลังขุดข้อมูลอยู่
เร็วนี้มีข่าวใหญ่

ปล่อยรูปน้องรักของทนาย
ตอนนี้เริ่มถูกปล่อยออกมาให้ทยอยดูเป็นน้ำจิ้มกันแล้ว ครับ

คุณชุวิตเขียนแรงที่ฉันอ่านไปเขาจะฟ้องดิฉันไหม

คุณชูวิทย์เขียนไว้นะคะไม่ใช่เรียนพูดนะคะ

เออดูทรงแล้วเหมือนดาวคุก
เชื่อแล้วว่าพี่ชายมาไกลเกินฝัน
ทนายจะดังหากินกับการรับคดียา

ไม่รับทำคดีอื่นให้เสียเวลา

คือเยอะมาก

เอาไปแอบซุกไว้ในบัญชีพี่เมียชื่อปอปลา

ต้องมาเจอสัมภเวสีแก่รอบจัด
คนดูจะได้ปิดตาลุ้น คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างที่คุณชูวิทย์บอกคือก่อนที่คุณชูวิทย์ โอ้โห

เรื่องให้ฟังเล่าเรื่องที่ได้ยินมาให้ฟังเฉยว่า

คดีความต่างเนี่ย

หรือว่าไม่ใช่ว่าเราจะ

ไปรับอาสาทำคดีให้คนนั้นคนนี้ฟรี

แต่มันก็มีบางคดีที่ต้องทำฟรีอยู่แล้วด้วย

มันเป็นเคสบังคับที่ต้องทำฟรีอยู่แล้ว

ไม่ใช่ว่าเรายอมเข้าเนื้อส่วนตัว

คนไหนทำคนไหนไม่ทำยังไง

ถ้าคุณชุวิตมีปัญหากับน้องชายต่างบรรดาของผม

ถ้าจะบอกว่าถ้าอยากจะขุดอยากจะคุย

มันผิดแผนรับผิดชอบกับการกระทำด้วยนะครับ

พูดเรื่องราวเยอะแยะมากมาย

แบบไม่ใช่เพจดังนะที่ออกมาพูด
เหมือนแบบผุดขึ้นมาอะไรแบบนี้นะคะ